เราตามต่อเรื่องของโรงพยาบาลขอนแก่นแล้วกันนะครับ
หลังจากที่ญาติของคุณลุงท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตออกมาร้องเรียน
ว่าเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลทำการชกหน้าคุณลุง
และหลังจากนั้นคุณลุงก็เสียชีวิตนะครับ
ขอให้มีการตรวจสอบในเรื่องนี้

ก็บอกว่าก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยคลิปที่เกิดขึ้นในห้องรักษาแล้ว
ใช่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ

มันอาจจะเห็นมุมภาพไม่ชัด เพราะทางผอโรงพยาบาลบอกว่าพอดูจอใหญ่อะ เจ้าหน้าที่ไม่ได้ชกหน้านะ อืม ครับ ใช่ครับทีนี้ครับเราพาคุณผู้ชมไปดูจอใหญ่กันบ้าง
เพราะเมื่อวานทางโรงพยาบาลโอ้เปิดจอใหญ่แต่ไม่ใหญ่มากนะฮะตามปกติทีวีปกติแหละให้ผู้สื่อข่าวได้ดูแต่ก็ยังถกยังเถียงกันอยู่นะ
ว่าตกลงแล้วมือของเจ้าหน้าที่ผู้ชายเนี่ย
ชกหน้าหรือแค่ดึงมือของคุณลุง
คุณผู้ชมไปดูกันฮะข่าวนี้นะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับนางสาวสรินทิพย์อิ่มใจ
ลูกบุญธรรมของนายพินันประเคนทอง
คุณลุงพินันที่เสียชีวิตภายในโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
แล้วก็ร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชน
เพราะเชื่อว่าขณะที่พ่อรักษาตัวอยู่ภายในโรงพยาบาล
ถูกเจ้าหน้าที่คนหนึ่งทำร้ายร่างกายด้วยกัน

และต่อมาพ่อเสียชีวิตนะครับ
โดยลูกสาวสังเกตเห็นแผลเย็บที่คิ้ว
ทำให้เชื่อว่าก่อนเสียชีวิตน่าจะถูกทำร้าย
เมื่อวานนี้นะครับทางครอบครัวได้เดินทางไปที่โรงพยาบาล
พร้อมกับนางขวัญใจเกิดเดชคุณป้าขวัญใจ
ซึ่งเป็นภรรยาของคุณลุงพินันนะครับ
ผู้มนวยการโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
เพื่อดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันอีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเนี่ยเขาเปิดให้สื่อมวลชนดูจอทีวีแบบนี้

จะเห็นได้ว่าคนไข้หรือคุณลุงพินันพยายามลุกจากเตียง
จังหวะนี้ ค่ะ เนี่ยแล้วก็ตกเตียงนะคุณ นะฮะตกเตียงตรงนี้แหละครับ
ตรงนี้ประเด็นก็คือ เอ๊ะมีที่กั้นเตียงไหม เออ
ใช่ฮะยกที่กั้นเตียงไหมหรือว่าไอ้เตียงเนี่ยมันอะไรนะถูกต้องไหม
นะครับ มีการเซฟไว้ไหมหรือเปล่านะทำไมถึงทำให้ได้มาตรฐานหรือเปล่า
คุณลุงพินันตกเตียงได้และจากการตกเตียงแล้วล่ะครับ
ทำให้คุณลุงพินันเนี่ย หัวร้างข้างแตกตรงคิ้วซ้ายได้รับบาดเจ็บ
และหลังเหตุการณ์นี้ก็คือเจ้าหน้าที่ก็เข็นเปรย์ของคุณลุงพินัน
ไปห้องผ่าตัดไปห้องเย็บเพื่อจะเย็บแผลที่คิ้ว
แล้วก็ถูกเย็บหกเข็มอันนี้คลิปแรก
นะครับ คลิปที่สองเป็นประเด็นที่ญาติสงสัยในคลิปนี้จังหวะนี้
หลังจากคุณลุงพินันไปเย็บศีรษะมาเรียบร้อยแล้ว

และเมื่อกี้เห็นไหมครับว่าเจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยนะครับผู้ชายเนี่ยนะฮะ
ยกมือขวาขึ้น มาแถวใบหน้าของคุณลุงพินัน
แต่ เนี่ยดูนะเนี่ย เนี่ยค่ะ จังหวะคือศีรษะบังอะนะคะเลยไม่รู้ว่า
มือที่คว้ามาใกล้เนี่ยนะคะไปจับมือหรือว่าไปที่ใบหน้าก็ไม่เห็นชัดนะคะ
เพราะว่าทางโรงพยาบาลเขาชี้แจงว่าเจ้าหน้าที่คนนี้
พยายามที่จะไปจับมือคุณลุงพินันไม่ให้คุณลุงพินันแกะผ้าพันแผลออก
แต่ทางญาติก็ยังติดใจสงสัยบอกดูให้ดี
เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่ใช้มือขวาชกเข้าไปที่ใบหน้าของคุณลุงพินัน
และทำให้หัวของคุณลุงพินันเนี่ยคลอนเลยนะครับเรื่องนี้เมื่อวานผู้สื่อข่าวก็ซักทางโรงพยาบาลเหมือนกันผอ.ผอ.เนี่ยผอ.ยืนยันได้ไหมว่าไม่ใช่เป็นการชก
เข้าที่ใบหน้าผอ.ก็บอกว่า เท่าที่ผมสอบถามและตรวจสอบดูผมยืนยันได้ว่าไม่ใช่เป็นการชก
เป็นการที่เจ้าหน้าที่ผู้ชายพยายามที่จะดึงมือของลุงพินันออก

แต่เดี๋ยวจะหาว่าผมเข้าข้างทางเจ้าหน้าที่ผมเข้าข้างทางโรงพยาบาล
เอางี้พวกคุณดูคลิปดูภาพ และคุณตีความเอาว่ามันเป็นยังไง
ผู้สื่อข่าวรวมถึงทางญาติของคุณลุงพินันก็ดูไม่ออกเหมือนกัน

เห็นมุมเดียวกันและเป็นมุมที่หัวของคุณลุงพินัน

ญาติพยายามโต้แย้งกับทางผอโรงพยาบาล
เพราะไม่ปักใจเชื่อว่าบุรุษพยาบาลจะไปห้ามไม่ให้คุณลุงแกะผ้าพันแผลออกจากศีรษะ
เชื่อว่าบุรุษพยาบาลทำร้ายพ่อด้วยการใช้มือ
ถ้าไม่ตบก็ชกไปที่ใบหน้า
พร้อมกับเรียกร้องถึงมาตรการในการดำเนินการกับบุรุษพยาบาลคนนี้
พร้อมขอเรียกร้องเงินชดเชยเยียวยา
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยเอาฟังญาติหน่อยนะครับ
ทางโรงพยาบาลจะพูดก็ได้ว่า เป็นการไปจับข้อมือ
ถามว่าคนที่นั่งอยู่อย่างนี้เห็นไหมว่าจับข้อมือ
ก็ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น เพราะว่าตัวพ่อบังอยู่ถูกไหมคะ
ซึ่งคุณจะพูดยังไงก็ได้แต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือ
ลักษณะการ เหวี่ยงมือเข้าไป แล้วใช้ความแรงพอสมควรถูกไหมคะ

นะครับ ทางนายแพทย์ชาญชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลยืนยันนะครับ
ว่าได้ให้ญาติดูคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดดูแล้วดูอีก
รวมถึงเปิดเผยให้สื่อมวลชนได้ดู
แล้วก็ดูก่อนที่ทางผอจะได้เห็นคลิปนี้อีก
รับอยู่เรื่องหนึ่งครับก็คือพฤติกรรมของบุรุษพยาบาล
ที่มีความบกพร่องในลักษณะที่ไม่สุภาพ
ดูท่าทางการพูดดูเรื่องของสายตา
ก็ตรงนี้ถือว่ามีความบกพร่องในลักษณะความไม่สุภาพ
ส่วนกรณีที่ญาติคิดว่ามีการทำร้ายร่างกายคุณลุงพินัยนั้น
ให้ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมครับ
เพราะคดีนี้เข้าสู่ขบวนการแล้ว
หลังจากนี้จะกำชับเจ้าหน้าที่ให้ปฏิบัติงานด้วยความสุภาพ

ส่วนเรื่องการชดเชยเยียวยาตามที่คนไข้ร้องขอ

ในตอนแรกทางโรงพยาบาลนั้นเตรียมการไว้แล้วตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ของพระราชบัญญัติประกันสุขภาพที่จะมีการชดเชยให้ตั้งแต่แรกแต่ทางญาติก็ยืนยันนะครับว่าจะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก่อนเรื่องนี้จึงต้องรอให้เสร็จสิ้นกระบวนการ
จึงจะสามารถชดเชยให้ได้ตามที่ทางญาติร้องขอนะครับ
ดันมีภาพจากกล้องวงจรปิดมุมนี้มุมเดียวอีกต่างหาก